เจ้าของร้านขายของชำเด็ดมาก
เพราะอะไรมีคนมาใช้แบงค์ปลอม

ขี่รถไปขวางหน้าไปดักเลย

ภายในร้านขายของชำจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

ก็ยื่นแบงค์พันธุ์ให้กับเมียเจ้าของร้าน

ทีนี้พอดูแบงค์พันธุ์เท่านั้นแหละ
เฮ้ยแบงค์พันธุ์นี้มันของปลอมนี่นะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปไปจนเจอ

ผู้ชายสองคนอะจริงก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนั่น
เห็นหน้ากันประจำก็มาซื้อของกันประจำ
วันนั้นเนี่ยสิบเอ็ดโมง

แล้วก็ออกจากร้านไปทีนี้ก็เลย
พอรู้ว่าเป็นแบงค์ปลอมเท่านั้นแหละก็ตัดสินใจเลย
ขี่รถตามไปแล้วก็ไปดักหน้าขวางหน้าไว้เลย

เนี่ยทำไมต้องเอาแบงค์พันธุ์มาซื้อเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของอะจะหลอกกันเหรอ

นี่ตอนที่ตำรวจมาถึงนะก็ต้องคุมตัวไปสอบ
แล้วบอกด้วยว่าเอาจริงปกติร้านพี่ไม่ค่อยรับแบงค์พันธุหรอก
เพราะว่าช่วงนี้แบงค์พันธุ์แบงค์ปลอมระบาด
แต่เมียก็เห็นว่าเออก็คนในหมู่บ้านเดียวกันเคยเห็นหน้ากันอยู่ไง

คือนายอดุลตันดาวงอายุสามสิบปีอีกคนนึงเนี่ย
ก็คือนายพินิษฐ์จิตเอื้ออายุ สามสิบห้า ปี
นี่สองคนนะคะ จากการสอบสวนเนี่ย
ตำรวจก็สอบแล้วก็ให้ตรวจฉี่ด้วย
เป็นยังไง โอ้ ม่วงสิคะ ม่วงสิ
แล้วเรื่องของแบงค์ปลอมเนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้
ยังพูดไม่ตรงกันนะสองคน

เดี๋ยวขอเวลาให้ตำรวจได้ได้สอบอีกหน่อย

นี่ไม่ได้เตรียมกันมาสิให้การไม่ตรงกันแบบนี้